พาคุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันนะคะ

เปิดตัวนายสุชาติตันเจริญ
ซึ่งยกทีมย้ายกลับบ้านเก่า
และมั่นใจแลนด์สไลด์ภาคตะวันออกนะคะ
กลับเข้า พักเพื่อ ไทยนะคะ ของนายสุชาติในครั้งนี้ซึ่งวันนี้ได้เดินทางพบ อย่างเป็นทางการ
ก็ได้ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ
กลับมาโดยมีมดดำคชาพาลูกชายนะคะพามาส่ง
ก่อนหน้านี้มดดำเคยบอกว่าเดี๋ยวจะพาพ่อมาส่งที่พักเพื่อไทยเอง
วันนี้บรรยากาศก็ชื่นมื้นเลยทีเดียวนะคะ
นายสุชาติบอกไม่ตื่นเต้นเพราะได้กลับมาบ้านเก่า
ความจริงก็เดินกลับบ้านไม่ค่อยถูกแต่ได้มดดำพามา
ความจริงอยากให้มดดำลงการเมืองแต่เขาปฏิเสธ
และอีกเหตุผลหนึ่งที่กลับมาเพื่อไทยเพราะว่าชาวบ้านอยากให้มาค่ะ
ที่เคยทำให้ผมเป็นพรรคการเมืองกว่าจะหาทางกลับบ้านถูก จนกระทั่งวันนี้ ก็ยังเดินกลับบ้านไม่เคยถูกหรอกครับ เผอิญ ได้ลูกบังเกิดเกล้ามันบังคับมาด้วย จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องการให้เขาลง
ขณะที่นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยมั่นใจ
ว่าการที่มีนายสุชาติและคณะเข้ามาร่วมงาน
ก็จะทำให้ภาคตะวันออกแลนด์สไลด์ค่ะ

บรรยากาศที่กำแพงเพชรก็มีคนนี้ค่ะ
เสียชัดสายเปย์หรือว่านายธนสิทธิ์สุเกตค่ะ
จำได้ไหมคะนักรักคนดังแห่งเมืองกล้วยไข่
ก็ต้องบอกว่าสร้างความฮือฮาให้กับวงการการเมืองนะคะ
ประกาศลงสมัครสอสอในนามพักรวมแผ่นดิน
ชูนโยบายกล้วยแห่งชาติค่ะ
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชาวบ้านและวิถีชีวิตแบบไทยนะคะ
เสียชัดบอกว่ายังไม่ทราบแน่ชัด
ว่าทางผู้บริหารพักจะให้ลงสมัครแบบแบ่งเขต
แบบบัญชีรายชื่อก็รอฟังมติ
จากทางผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งคาดว่าเร็วนี้
แต่ก็ขอให้พี่น้องในพื้นที่สนับสนุนนโยบายกล้วยแห่งชาติด้วยค่ะ
พอดีไปเจอที่ปรึกษาของพรรครวมแผ่นดิน
ผมก็เล่าเรื่องกล้วยเล่าไปเขาก็เออเห็นดีเห็นชอบ
ผมจะทำตรงกล้วยนี่ให้เป็นกล้วยแห่งชาติ
ก็เล่าเรื่องกล้วยให้ที่ปรึกษาพรรครวมแผ่นดิน

ผมก็เลยร่วมมือกับพรรคร่วมแผ่นดินเลย
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์คุณผู้ชมคะวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
เพื่อรับรองว่าที่ผู้สมัครสอสอระบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน
นางสาวจิตภัทรหรือคุณปั้นนะคะ จิตภัทรกฤษดากรรองเลขาธิการพรรคโอ้โอ้เป็นยังไง
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการโพสต์ข้อความระบุถึงการทำงานร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ในลักษณะตัดพ้อ
ซึ่งคาดว่าเกิดจากการจัดลำดับบัญชีรายชื่อ วันนี้ก็ไม่ได้มาเข้าร่วมประชุมด้วยตัวเองนะคะ
แจ้งกับที่ประชุมว่าคุณตันเนี่ยประสบอุบัติเหตุระหว่างฝึกซ้อมโดดร่มที่ค่ายนเรศวรประจวบคีรีขันธ์
ก็ขอเป็นกำลังใจให้หายป่วยเร็วๆแล้วก็ให้กลับมาเป็นกำลังหลักช่วยงานของพรรคต่อไปค่ะ
ยังไม่ทันสมัครเลยเขาสมัครกันวันจันทร์ใช่ไหมนะครับที่อ่างทองทำลายป้ายหาเสียงกันแล้วคุณผู้ชมครับ ค่ะ
นะครับไปดูนะครับคนที่ก่อเหตุตระเวนใช้มีดฟันทำลายป้ายดูนะไอ้แบบถอนรากถอนโคนก็มีแบบฟันให้เป็นรูโหว่ก็มีแบบนี้นี่ ฮะ ค่ะ
นะครับไม่ได้ทำพรรคเดียวแล้วทำหลายพรรคเลยนะพรรคไหนติดแล้ว แม่เขาฟันหมดเลย นี่แหละครับ
บันทึกนะครับหลักฐานเอาไว้นะครับโดยดาบตำรวจสุภชัยคำพราวนะครับตำรวจสภ.พระพุทธบาทเขาบอกคนนี้แหละทำ
ดาบตำรวจสุภชัยนะครับคุณผู้ชมเล่าบอกว่าเขาเนี่ยนะฮะผ่านมาบนถนนโพพระยาท่าเรือตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เจอผู้ก่อเหตุก็ไม่แน่ใจว่าตอนแรกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายรูปร่างผอมผมยาวขี่รถจักรยานแล้วห้อยถุงพลาสติกไว้ที่ข้างหน้าแบบนี้
ส่วนท้ายเนี่ยมีตะก้าผูกติดไว้กับถุงใส่ของมือขวาเนี่ยถือมีดยาวไล่ฟันป้ายหาเสียงของผู้สมัครนะครับ
ตามเส้นทางหลายสิบป้ายเลยนี่นี่มีฮะมีดหัวตัดเนี่ย นะครับเขาบอกก็แหมด้วยความเป็นตำรวจนะก็ถ่ายเก็บหลักฐาน
ไว้สิจะให้ตำรวจท้องที่ติดตามบุคคลนี้มาสอบสวนและดำเนินคดีต่อไป
พบว่าป้ายหาเสียงของหลายพักการเมืองโดนกรีดนะครับจนเสียหายทั่วหน้า
ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์เพื่อไทยเสรีรวมไทย
โดนกันหมดครับ ค่ะ